คุณเคยไหมเวลาคุณไปบ้านเพื่อน

คุณว่าเขาพูดจริงหรือโกหก

มายีมายียิ้มหวานๆก่อน

ไม่กัดแต่เจ้าของกัดคนอื่นที่เข้ามาทุกคนเลย

ไหนยิ้มยิ้มโชว์อะมะลิมะลิยิ้มหน่อย
ยิ้มหวาน ใช่ไหมกระดิกหางด้วยกระดิกหาง เออมันก็ดูเป็นมิตรนะ
หนูเป็นมิตรเอ้ยงั้นขอเข้าไปจับหน่อยได้ไหม เท่านั้นแหละ ครับ
โอ้โหคุณค่ะ ไม่รู้ว่ามือพี่เขายังอยู่หรือเปล่า
เข้าไปอยู่ในท้องหมาเรียบร้อยแล้ว
ร้ายจริงมันอาจคือปกติเขาบอกว่าถ้าหมาเห่าอะมันจะไม่กัด

หมาไม่กัดหรอกอ๋อไม่กัดเจ้าของสิ
ไม่ถ้ามันเห่าไปว่ามันไม่กัดเออมันเห่าได้แล้วมันก็กัดได้ด้วย
เพราะฉะนั้นสุนัขหรืออะไรไว้ใจไม่ได้นะคะ